เดี๋ยวเราตรวจสอบกันเพิ่มเติมนะคะที่จังหวัดสงขลาค่ะมีสองอำเภอตอนนี้ที่ได้รับผลกระทบนะคะ
อำเภอสถิงพระกับอำเภอสิงหานครนะคะเรามีผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดสงขลาอยู่
คุณสมพรหานรงค์นะคะตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้ว
คุณสมพรสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับครับ
ค่ะสถานการณ์ในพื้นที่เป็นยังไงคะเห็นบอกว่าสองอำเภอหลักๆตอนนี้ได้รับผลกระทบสทิงพระกับสิงหนคร
ใช่ครับใช่ครับ อ่าอำเภอสิงหนครก่อนนะฮะ ครับผม อำเภอสิงหนครเนี่ย ค่ะ ค่ะ ครับ
ที่หนักหนักก็ที่ตำบล ม่วงงามครับผม ครับ เป็นยังไงครับ ค่ะ ครับผม
สถานการณ์ที่ว่าหนักคือยังไงครับ อ่าคือคือตอนนี้ทั้ง อ่าแถบชายฝั่งของ อ่า
ตำบลม่วงงามนะฮะตอนนี้ ชาวบ้านยังอยู่ที่ศูนย์อพยพนะฮะ
ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการสิงหนครครับผม
ตอนนี้ชาวบ้านก็ประมาณสักห้าสิบคนได้ฮะตอนนี้ห้าสิบคนได้
ครับเรื่องของฟ้าฝนเรื่องของน้ำท่วมเป็นยังไงคะ
ในพื้นที่สิงหานครตอนนี้ สิงหานครตอนนี้ฟ้าฝนก็ ยังตกโปรย
อยู่นะครับผม ตกตกอ่าตกเรื่อยเรื่อยครับ ตกหนักไหมคะ
ตกเรื่อยครับตกเรื่อย ครับผมก็ส่วนส่วนที่ ค่ะ
เมื่อตอนเย็นก็ประมาณแปดร้อยกว่าคนตอนนี้ ก็เหลือประมาณสัก อืม
เจ็ดสิบคนได้ฮะ ตอนนี้เหลือเจ็ดสิบคนอยู่ที่ ครับ ครับ
วัดจะสิงพระครับผม วัดจะสิงพระ วัดพังตรีครับผม ค่ะ ครับ
ค่ะมีปัญหาเรื่องของไฟฟ้าดับหรือว่าเรื่องของสัญญาณสื่อสาร
ยังไงบ้างไหมคะ ตอนตอนเย็นนะฮะตอนเย็นตอนเย็นประมาณสี่โมงเย็น
ก็มีไฟฟ้าดับครับผมเครื่องมือสื่อสารเนี่ยติดต่อไม่ได้เลยครับผม
อืม มีฝนตกในพื้นที่มาเยอะไหมครับที่สงขลาหรือว่าตรงจุดไหน
ฝนตกในพื้นที่เนี่ยอำเภอสิงหานครกับอำเภอสถิงพระ
ประมาณหกโมงกว่านะฮะ ตกเยอะเลยครับผม อ่า อืม ครับ ค่ะ
ทางทางด้านผู้ว่าวิรนันท์เพ็งจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา
ก็เป็นห่วงประชาชนทั้งหมดเลยครับผม ครับ ค่ะดังนั้น
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ก็น่าจะมี รายงานเพิ่มเติมไป
อีกครั้งหนึ่งครับผม ค่ะดังนั้นในช่วงคืนนี้อะค่ะ
ตลอดทั้งคืนนี้จะมีการเฝ้าระวังกันยังไงบ้างคะ คืนนี้ใช่ไหมครับ ค่ะ
ทีนี้จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่อศของแต่ละอำเภอครับผม
เฝ้าระวังทุกพื้นที่เลยครับทั้งทั้งบริเวณชายฝั่งนะฮะ ค่ะ
ครับผม เอาละค่ะสอบถามจากคุณสมพรเพียงเท่านี้ก่อนถ้าหากว่ามีอะไรเพิ่มเติมจะติดต่อกลับไป ครับผม
นะคะนี่คือที่อำเภอสถิงพระอำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลานะคะ
ขอบคุณคุณสมพรด้วย ก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่คงได้รับผลกระทบเหมือนกันนะฮะ
สำหรับพายุโซนร้อนปลาบึกที่เข้ามานะครับ